มาดูข่าวนี้ค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะคนจะรวยช่วยไม่ได้จริงค่ะ
กุ๊กคนหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี ไปเจอมุกเนี่ยนะเก็บไว้ประมาณสิบปีเจอตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าสี่ในหอยโข่งค่ะ
โอ้โห รวยไม่รู้ตัวนั่นน่ะ เก้าสิบเอ็ดจุดสิบ กะรัตค่ะคุณผู้ชม
แล้วรูปทรงสวยนะกลมนิดเลย กลมเอามาให้ผู้สื่อข่าวดูสีมันแบบสดมากเลยอะค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอตรวจสอบว่ามันเป็นของจริงคราวนี้ทำไงอะดีใจสิฮะ
ทุกคนในบ้านดีอกดีใจค่ะสุดท้ายต้องขึ้นโรงพักขึ้นทำไม
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่านี่คือของผม อืม เออนะฮะ
อ่าแต่ไปดูที่จังหวัดตรังกันก่อนที่จังหวัดตรังก็คล้ายกันเลยค่ะคุณผู้ชม
จังหวัดตรังนะคะเจ้าของมุกเมโลเขาเชื่อแบบนั้นนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญเอาไปตรวจนี่ค่ะ
คุณวิรัตแสนรัฐเลิศพักดีหรือว่าโกรัฐนะคะ
เปิดร้านขายขนมที่จังหวัดตรังนะคะ
เล่าบอกว่าเมื่อสองปีก่อนซื้อหอยโข่งทะเล
จำนวน สี่ถึงห้า ตัวที่ตลาดสดเทศบาลเมืองกันตัง

ไปพบไข่มุกที่ดูแปลกดีก็เลยเก็บไว้
กะตอนนั้นว่าจะทำหัวแหวน
จนกระทั่งมีข่าวว่าคนไปพบไปเจอมุกเมโล
ก็เลยนำเอามาตรวจสอบดูนะฮะ
พบลักษณะคือคล้ายกับที่เป็นข่าวทุกประการ
ก็เลยยิ่งมั่นใจว่านั่นแหละค่ะมุกแท้อย่างแน่นอน

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เอาไปตรวจสอบว่าใช่หรือเปล่า
โกรัฐบอกว่าตอนนี้นะมีคนมาขอซื้อเม็ดนี้สองหมื่นบาท
แกก็ไม่ขายแกบอกว่าราคาต่ำเกินไป
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีค่ะเมื่อสักครู่

ที่จังหวัดชนบุรีนี่พี่เสื้อแดงคุณปฏิพัฒน์

มุกเม็ดนี้เจอมาตั้งแต่ปีห้าสี่
ตอนนั้นซื้อหอยกระโจงโดงที่ตลาดลันโพนาเกลือมาทำเป็นอาหาร
แต่พอแกะหอยออกมาดูพบลูกกลมส่องประกาย
แต่ตอนนั้นคิดว่าเป็นลูกแก้วลูกตะกัวทั่วไป
ที่ถูกยัดถ่วงน้ำเอาไว้ให้หอยมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น
แต่ดูไปดูมามันแปลกฮะก็เลยตัดสินใจเก็บไว้บนหิ้งพระ

แล้วพอข่าวมุกเมโลมันโด่งดังออกไปแกก็มาตรวจสอบ
สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน
ยืนยันแล้วก็คอนเฟิร์มแล้วนะคะว่านี่คือมุกเมโลเห็นไหม
ใบเซอร์ส่องให้ดูใกล้แบบนี้ค่ะ
กว่ากระหลัดขายได้เท่าไหร่อะ

แต่อยากรู้อย่างหนึ่งตอนนี้ ที่เรานำเสนอข่าวไปมีการเจิด ว่า

มีคนติดต่อซื้อไปบ้างหรือยัง
ถ้าทำเป็นเครื่องประดับแล้วมันจะมูลค่าเท่าไหร่

มันจะเป็นสร้อยมุกกันโอ้โหมูลค่ามหาศาลนะ
ค่ะต้องเอามาเอามาลักษณะคือเหมือนแปรรูปไหม
สักพักหนึ่งเดี๋ยวปุ้ยจะใส่อ่านข่าวนะ โอ้โห
สร้อยมุกเมโล นะครับ นี่เลย